อันนี้เนี่ยแม่ที่มีลูกเล็กก็ต้องระวังนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นลูกตัวเปียกแล้วน้องอายุยังไม่ถึงสองขวบเลยค่ะ
ทำไมน้องโดนไฟช็อตน้องตัวเปียกแล้วไปจับสายเคเบิ้ลคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ไฟก็เลยช็อตน้องไฟดูดน้อง
เสียชีวิตในบ้านพักเลยนะคะ ใช่ค่ะ ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์จริงนะ
พ่อแม่ที่มีลูกเล็กก็ต้องดูเลยนะคะเรื่องนี้เนี่ยโอ้โห
แม่แม่คนนี้เนี่ยนางสาวอำพรเนี่ยนะคะกอดรูปภาพของลูกชาย
น้องจิรายุทธ์พรมลาขวบเก้าเดือนเองคุณ
ลูกคนเดียวด้วยค่ะโดนไฟช็อตเสียชีวิตที่บ้าน
ในจังหวัดเลยนะคะคุณแม่น่ะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่บอกว่าแม่มีลูกคนเดียว ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
คือเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมานี่เองตอนสักประมาณบ่ายสองครึ่ง
ตัวคุณแม่ไปทำงานลูกจะอยู่กับตา
ตาก็อายุเยอะแล้วค่ะตากับยายนะตาแปดสิบกว่ายายเจ็ดสิบกว่า
แล้วยายเนี่ยเดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็น
บางทีก็ต้องฝากไว้กับปู่กับญาติที่บ้านอยู่ใกล้กัน
แต่ว่าวันนั้นปู่ย่าไม่ว่างไงลูกก็เลยต้องไปอยู่กับตายาย
แล้วลูกเดินไปที่สระน้ำข้างบ้าน
จังหวะนั้นเพื่อนบ้านมาเห็นก็มาอุ้มเอาไว้ค่ะ
น้องเนี่ยตัวเปียกอยู่น้องก็เดินไปปีนรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่
และเอามือขวาไปจับสายเคเบิลทีวี
ซึ่งไฟมันรั่วโอ้โหน้องโดนไฟช็อตสิคะ
ตอนนั้นยายได้ยินนะว่าหลานร้องโอ๊ะแล้วหลังจากนั้นก็เงียบไปเลย
ร้องให้คนแถวนั้นช่วยไปดูหลานหน่อยช่วยดูหน่อย
เพราะว่ายายก็นั่งอยู่บนรถเข็นไงก็เดินไปก็ไม่ได้
ทีนี้ไม่มีใครมาค่ะด้วยความที่ยายน่ะ
นั่งรถเข็นจะให้กระเทิบตัวไปหรือทำอะไรยายทำอะไรไม่ได้เลยอะ
แต่พอเห็นคนรู้จักขี่รถผ่านมาก็ตะโกนบอก
เอ้ยมาช่วยหลานฉันทีมาช่วยหลานในบ้านหน่อย
เสียงหลานเงียบไปแล้วทีนี้พอไปตามหารอบบ้าน
ไปเจอว่าหลานเนี่ยนอนนิ่งอยู่หน้าประตูแล้วมือน้องหนึ่งขวบเก้าเดือนคุณผู้ชม
กำสายเนี้ยสายไฟตรงนี้สายเคเบิลทีวีเนี่ย
รีบนำน้องไปส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันแล้วค่ะ
เหมือนน้องจะร้อง ยายก็เรียกให้คนแถวนี้มาช่วยดูว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่ก็ไม่มีใครลุกขึ้นมาดูน้อง ทีนี้สักพักคนรู้จักนะคะ
แกก็ขี่รถมา ยายก็เลยบอกให้แกน่ะ ตามหาน้องให้หน่อย
เพราะว่าได้ยินเสียงน้องร้อง แล้วตอนนี้ไม่เห็นน้อง
ทีนี้แกก็ตามหาหลังบ้านหน้าบ้านในบ้านก็ตามหาหมดค่ะ
แล้วทีนี้มาเจอน้องนอนอยู่หน้าประตู น้องมือน้องกำสายไฟอยู่
นี่แหละ ที่เล่าข่าวนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ ดูข่าวเป็นอุทาหรณ์นะคะ ครับ
อยากฝากเอาไว้เลยลูกเล็กเนี่ยต้องระวังด้วย
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้แล้วทางครอบครัวเนี่ย
ว่าพรุ่งนี้จะเอาร่างของน้องเนี่ยไปฝังที่วัดบ้านท่าแพร ครับ
อยู่ที่อำเภอเมืองเลยนี่แหละค่ะนักข่าวก็ไปตรวจสอบเหมือนกันนะ
ปรากฏว่าไอ้สายเคเบิ้ลที่ว่ามันเป็นสายนำสัญญาณดาวเทียมที่เขาไม่ได้ใช้งานไง
แต่ดันไปพาดกับคัทเอาท์คุณ แล้วไฟมันรั่วมาไง
น้องตัวเปียกอยู่แล้วด้วยพอไปจับปั๊บก็เลยโดนไฟช็อตเลยค่ะ
ต้องระวังนะฟืนไฟสายไฟอะไรในบ้านสายเคเบิ้ลสายอะไรต่างอันตรายทั้งนั้นนะฮะ
จะกลับไปวนกับประโยคว่าเด็กเนี่ยคลาดสายตาไม่ได้จริงนะคะ